ภารกิจช่วยลูกหมาติดลอบดักปลา
ไปดูซิว่าแก๊งนี้จะช่วยน้องออกมาได้สำเร็จไหมค่ะ

เฮ้ยเชือกหรืออะไรเอาเออตัดทางนี้เลย

ไป ปึ๊บ ไป เนี่ย

ลูกนี่ไงเป็นที่มาของคำว่าเข้ารอบ

เขาลอกแบบนี้เหรอคะ ใช่
เดี๋ยวเคยเห็นไหมเข้ารอบ
ไม่ได้ประกวดนางงามแต่อันนี้เข้ารอบจริงเข้ารอบดักปลาไปเลยลูก
อ๋อแต่ก็ต้องชื่นชมคุณพี่เขานะคะดีใจแทนเจ้าลูกหมาตัวนี้ด้วยมีกี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียวอีกข้างไม่ใช่ลูกหมาแล้วอันนั้นขวดขวดน้ำนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างที่หนุ่มสองคนแห่งชมรมนักตกปลาปลาจีนออกไปหาปลา
แล้วไปเจอกับเจ้าลูกหมาติดรอบดักปลากำลังร้องหงิงเลยคุณดูดิ
ตัวจิ๋วด้วยหางกุดด้วย ไม่หางไม่กุดหางจิ๋วอะไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร
พวกเขาก็เลยต้องเอามีดที่พกมากรีดรอบดักปลาเพื่อเปิดทางให้ลูกหมาออกมา
มันเข้าไปได้ยังไงไม่รู้คุณ
ใช่ป่ะเข้าไปทางไหนอะ นั่นสิ
มันคงเขียมุดอะเนาะตอนเข้าด้วยความเป็นเด็กอะเนาะคุณเนาะ
แล้วก็ช่วยลูกหมาออกมาได้นะคะลูกหมาก็ปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายอะไร
สองหนุ่มเขาบอกว่า เขาคาดว่า ลูกหมา น่า จะแอบ เข้าไปกินปลาในรอบ ปลาอยู่ในรอบนะครับ แล้วเขาเข้าไปกินก็เลย ติดไปไหนแล้ววะ
เหมือนกับว่าพอเขาดักปลาได้รอบอยู่ข้างบนแล้ว
ลูกหมามันแอบเข้าไปกินพอมันเข้าไปปั๊บมันออกไม่เป็น ออกไม่ได้แล้ว อืม
มีทางเข้าได้แต่ทางออกมันออกไม่ได้ไงใช่ไหม
ก็ไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันบ้างดีกว่าแต่ละคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นห่วงน้อง
แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยน้องกันออกมานะคะยังไงก็ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่า
คุณภูเก้าหนึ่งห้าด้วยบางคนบอกว่าอย่าทิ้งน้องนะให้เอาน้องไปไปเลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ย
น้องดูน่ารักไม่รู้มาจากไหนตัวเดียวอะแล้วพ่อแม่มันอยู่ไหนอะ
แต่แต่ว่านี่เห็นคนสร้างคุณปูบอกว่าแม่มัน อยู่ใกล้แถวนั้นเหมือนกัน ไปเร็วไป

ก็เนี่ยน่าจะเข้าไปหาของกินเนี่ยเอ็นดูแหละ

โอเมก้าที น่ารักอะ ที่จังหวัด